ทำให้มีพ่อค้ารับซื้อขี้ยางเนี่ยนะฮะตายคาบ้านพัก อุกอาจมากนะครับ อืม
นี่คือสภาพศพของผู้ตาย และคุณขวัญคุณผู้ชม ค่ะ
เราขอเบลอภาพไว้เพราะ ว่าภาพนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสลดหดหู่นะครับ อา
แต่จังหวะตอนที่ไปเจอร่างเนี่ย
มือของผู้ตายเหมือนกำลังจะหยิบปืนที่เหน็บจากเอวด้านหลัง

กะว่าจะยิงตอบโต้สู้กับอีกฝั่งหนึ่ง

บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งโพครับอำเภอจุฬาภรณ์ที่นครศรีธรรมราช

แล้วศพเมื่อกี้นี้คือศพของนายขบวน

ถูกยิงด้วยปืนลูกซองกระสุนเข้าไปที่ราวนมด้านซ้าย
และบริเวณก้นนอนตายอยู่หน้าบ้านครับ
และอย่างที่ผมบอกว่าก่อนที่จะห่อผ้าขาว

วินาทีตอนที่ไปเจอศพตอนแรกที่เราเบอร์ภาพเอาไว้ตอนนั้น
คือมือของมือของผู้ตายเนี่ยมือขวากำปืนจุดสามแปดที่เขาเหน็บเอาไว้ที่เอว
แต่ยังชักออกมาไม่ทันที่จะยิงฝั่งนู้นนะฮะ
ห่างจากศพไปประมาณ ยี่สิบห้า เมตรก็ไม่กี่ก้าวครับ
ไปเจอกับต้นไม้หน้าบ้านมีหมอนรองกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ สองถึงสาม อัน
คาดว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่คนร้ายดักซุ่มยิง

เก็บรวบรวมทุกอย่างเป็นหลักฐาน
ทีมข่าวของเราครับได้คุยกับพ่อตาของผู้ตาย
ชื่อว่านายจรูนบอกว่าสองทุ่มครึ่งเมื่อคืนนี้
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดแล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่าด้วย

หมาหลายตัวเนี่ยเห่าเสียงดังมากแต่ไม่กล้าออกไปดู
จนกระทั่งตอนเช้ารู้อีกทีอ้าว
ลูกเขยถูกยิงตายซะแล้ว

ได้ยินเสียงปืนไหมกลางคืน ได้ยิน ได้ยิน

อู้หวาที่ ที่ได้ยินนะที่ลุง
ได้ยินนะ เออเพราะ ไอ้นัดล่างๆมันติดติดๆกันนะ

ที่ล่างอัน เด็กเด็ก
มันว่าห้า แต่ว่าเรามันว่าที่ แต่หลังจากได้ยินเสียงปืนแล้วก็ไม่ได้ เพราะว่า อืมไม่เลยอะ มีแต่เตียง มามาหนังกว้าวเลย
กลัวไปหมดเลยนะฮะเลยไม่กล้าออกมา
คุณผู้ชมครับทางคดีครับตำรวจสภจุฬาภรณ์ในพื้นที่
บอกว่าตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุที่ผู้ตายโดนยิงเนี่ยนะฮะ
น่าจะมาจากปมความแค้นส่วนตัวหรือเปล่า
ปีที่แล้วผู้ตายเคยมีเรื่องกับเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
เรื่องวัวของเพื่อนบ้านเข้ามากินหญ้าในสวนยางของผู้ตายฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้นี่คือถึงขั้นยิงกันตายฆ่ากันตายเลยเหรอคะ?
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบต่อครับว่าปมเหตุมาจากทะเลาะกันตอนนั้น
เรื่องที่ว่าวัวมันแอบมากินย่าในฝั่งพื้นที่ของผู้ตายจริงหรือเปล่า
เพราะผู้ตายตอนนั้น ห้าหก ปีที่แล้ว พอเห็นว่าอ้าวปล่อยวัวมากินหญ้าในพื้นที่
ผมได้ยังไงอะก็เลยไปต่อว่าและทะเลาะกัน ตอนนั้นถูกเพื่อนบ้านคนนั้นนะฮะ ค่ะ
ฝั่งผู้ตายก็ไปแจ้งความเอาผิดกัน แล้วมีการฟ้องร้องจนชนะคดี
ศาลให้ฝั่งที่ก่อเหตุคือเอามีดพระมาฟัน
ก็คือเพื่อนบ้านเจ้าของวัวต้องชดใช้เงินหลายแสน
หลังจากนั้นเนี่ยก็กระทบกระทั่งกันเรื่อยมา
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่าจะมาจากปมเหตุความแค้นส่วนตัว
เฉพาะเรื่องที่ว่าเพื่อนบ้านปล่อยวัวมากินย่า
แล้วก็มีการฟันแทงกันหรือเปล่าหรือมีปมเหตุอื่นหรือไม่
ถ้าได้ข้อสรุปทางคดีหรือมีความคืบหน้า